เห็นแล้วก็ตัวเงินตัวทองแล้วไง
คลานให้เต่าเกาะหลังแต่จริงๆสั้นกว่านี้ นะเต็มที่นะคะ ค่ะ

ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตแชร์กันเยอะค่ะ
มีคนไปบันทึกไว้ได้เป็นภาพความน่ารักที่สัตว์สองตัวพึ่งพาอาศัยกัน
ตัวเงินตัวทองแล้วไงมีน้ำใจก็แล้วกัน

เฟื่องพอดีเลยเดี๋ยวขอใส่แว่นดูด้วย

เป็น แม่ เต่าโดยจำเป็น โดยปริยาย อยู่
นี่เขากำลังให้บริการโดยสารอะไรอยู่หรือเปล่า?
ไม่แน่ใจ นะ ใช่ค่ะ โชว์เต่าเกาะหลังนะคะ น่ารักหรือเปล่า เต่าสี่ตัวเลยเหรอ แล้ว คลานโชว์ด้วยเหรอ

เป็นลีลาของเจ้าตัวเงินตัวทองค่ะที่มนุษย์เราเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่ง

ภาพความน่ารักแล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติกำลังคลานอยู่ในบ่อน้ำ
มีเจ้าเต่าเกาะอยู่ที่หลัง
ซึ่งจะสังเกตเห็นนะคะว่าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เนี่ยกำลังคืบคลานอย่างช้า
ก่อนจะพาเจ้าเต่ามุดน้ำจมหายลงไปด้วย
เรียกเสียงหัวเราะให้กับเจ้าของคลิปกันเลยทีเดียวค่ะ
คลิปนี้เพจดังเจ้าพ่อคลิปเด็ดแล้วก็อีกหลายเพจนำมาแชร์นะคะ
เขียนข้อความบอกว่าตัวเงินตัวทองแล้วไงมีน้ำใจก็แล้วกัน
คนเข้ามาคลิกชมแล้วก็แชร์กันจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็มองในมุมความน่ารักของสัตว์ที่พึ่งพาอาศัยกัน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราค่ะก็เลยติดต่อไปยังคุณพลอยเจ้าของคลิป
เล่าว่าเก็บภาพนี้เอาไว้ได้ขณะไปเที่ยวที่วัดอโศการาม สมุทรปราการ
เมื่อไม่นานมานี้นะคะพอเห็นแล้วก็คิดในมุมบวกค่ะ
คิดถึงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของสัตว์ต่างสายพันธุ์
ที่ก็พึ่งพาอาศัยกันทำให้เกิดความประทับใจ
ก็เลยนำมาแชร์ต่อในโลกออนไลน์
อยากให้คนมองว่าตัวเงินตัวทองก็เป็นเพียงแค่สัตว์ธรรมดาธรรมดา
คนมักชอบเอาชื่อไปเปรียบเปลยกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคนนั่นเองนะคะ
ด้านนายสัตวแพทย์ปานเทพรัตนากรคณบดี
สัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้
บอกว่าการที่ตัวเงินตัวทองลอยน้ำยอมให้เต่าเกาะหลัง
โดยที่ไม่แสดงอาการรำคาญหรือโมโหเลยเนี่ย
เป็นลักษณะธรรมชาติของตัวเงินตัวทอง
ที่ไม่ใช่นักล่าที่มีนิสัยดุร้าย

ที่จะอยู่ร่วมกับสัตว์ชนิดอื่นได้แบบนี้นะคะ
ก็มองมุมนี้ก็จะเห็นว่า
ชื่อตัวเงินตัวทองอีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อสุดกระชับเนี่ย
ก็ไม่ได้เลวร้าย
อย่างที่เป็นคำที่เราใช้พรุษวาสหรือว่าด่าทอคนอื่นนะคะ
พี่มิ้วเองก็ต้องถึงขั้นไปค้นหาในอินเตอร์เน็ตนะว่า
ทำไมถึงเอาคำนี้มาเป็นคำหยาบมาเป็นคำด่า
คือชื่อจริงแล้วของตัวนี้คือตัวเฮียนะคะ
แล้วเราก็มาเรียกให้มันดูสุภาพมากขึ้น
เป็นตัวเงินตัวทองแต่ชื่อที่ถูกแล้วเนี่ยคือตัวเฮีย
เขาว่ากันว่าเป็นเพราะพฤติกรรมของเจ้าตัวนี้
คือชอบอยู่ในแหล่งน้ำอยู่ในท่อที่มันสกปรก
แอบขโมยกินเป็ดกินไก่อะไรแบบนี้
ก็เลยพฤติกรรมเหล่านี้คนก็เลยนำมาเปรียบเปลย
เปรียบเทียบเป็นคำด่ามันเป็นคำว่านะคะ
อืมนะคะก็เป็นความ น่ารักอีกมุมนึงนะคะ ซึ่ง อืม ค่ะ

ใช่ทีมข่าวของเราก็ได้เตรียมภาพไว้ด้วยนะคะ

เนี่ย ก็ดูกันไป
โอ้โอ้โอ้โอ้

เพราะคนก็มามีสองฝั่งที่เขาก็บอกว่า

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอยากจะควบคุมจำนวนประชากร
เพราะมีเยอะขึ้นเรื่อยในสวนลุม

แล้วก็ดูภาพตอนมันโดนจับไง

คือโดนแบบมัดขาไพ่หลัง
แล้วหน้าตาเป็นแบบทำอะไรผิดอะ
แล้วก็เมื่อกี้เราขี้ตกใจนะก็น่าสงสารวิ่งลงน้ำ
แต่เขาจับไปก็ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะ
อยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ